สวัสดียามเช้าครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องหลายคนวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งท่องเที่ยวเดินทางสภาพอากาศนั้นยังคงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่องฝนยังคงปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมฤดูฝนยังคงพัดแรงอย่างต่อเนื่องทำให้ทั่วไทยมีโอกาสการเกิดฝนตกชุกจุดสำคัญก็คือร่องฝนเนี่ยแหละ
ที่เวลามีพายุก่อตัวขึ้นแล้วพายุจะเคลื่อนตัวมาหาแนวร่องฝน ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับน่าจับตาครับเพราะว่าพายุนั้นการเคลื่อนที่ก็จะเลื่อนลงมาสิ่งหนึ่งที่คนไทยกลัวก็คือเรื่องของสถานการณ์ที่จะมีพายุเข้าสู่เมืองไทยนะครับตอนนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับมีการก่อตัวขึ้นแถวบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม

แล้วนะครับคือพายุโซนร้อนเองครับความเร็วลมตั้งแต่ หกสิบสาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงสิ่งที่เกิดขึ้นครับย่อมรุนแรงกว่าแน่นอนครับทั้งเรื่องของสายฝนแล้วก็ลมที่กระโชกแรงสิ่งที่ตามมาครับก็คือเรื่องของฟ้าผ่าฟ้าร้องครับต้นไม้ขนาดเล็กมีสิทธิ์โค่นล้มได้ทันทีครับและถ้าหากรุนแรงมากกว่านี้เนี่ยนะครับพายุเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนชื่อทันทีครับจากพายุโซนร้อนไปเป็น
พายุที่มีชื่อว่าพายุไต้ฝุ่นครับซึ่งไอ้เจ้าพายุไต้ฝุ่นเราสามารถที่จะจำแนกแจกแจงออกเป็นห้าระดับย่อยๆครับมาเริ่มต้นที่ระดับแรกครับพายุไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งครับระดับที่หนึ่งนี้นะครับมีความเร็วลมตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบเก้าไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านของเราครับก็คือต้นไม้รวมไปถึงหลังคาสังกะสีหลังคากระเบื้องครับสามารถที่จะหลุดปลิวไปได้แบบนี้ครับ
ความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่สองครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คงเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นโครงสร้างของหลังคาหลุดปลิวไปในอากาศแบบนี้เองแหละครับความรุนแรงยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับ

ที่สามนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไปจนถึง สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งที่
ไปต่อกันที่ไต้ฝุ่นระดับที่สี่
คือมีความรุนแรงตั้งแต่ สองร้อยสิบ ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อเจอความรุนแรงแบบนี้นะครับก็จะทำให้โครงสร้างต่างของบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างโครงสร้างหลักเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะเสียหายได้ภายพริบตาเลยทีเดียวครับ
ส่วนความรุนแรงระดับสุดท้ายครับคือความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่ห้าครับ
ความเร็วลมตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
หลายคนคงเดาไม่ยากนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้
ทุกอย่างสามารถพังพินาศได้อย่างสิ้นเชิงภายในชั่วพริบตาครับ
และนี่คือระดับความรุนแรงของพายุที่จะเกิดขึ้นในเขตโซนร้อนบ้านเรานี่นะครับ
ถือว่าเป็นความรุนแรงที่เราอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ
แม้ว่าเราจะไม่เคยเจอความรุนแรงแบบนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยลดความสูญเสียแล้วก็ความร้ายแรงของพายุเหล่านี้
ก็คือความรู้นั่นเองครับข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณควรรู้และต้องรู้นะครับ
และที่สำคัญครับมันติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิดครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูจุดต่างบ้างนะครับว่าทั่วโลกสภาพอากาศเป็นอย่างไร

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันต์